คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวใหญ่เป็นเหตุสะเทือนใจสองเหตุการณ์ค่ะ
โศกนาฏกรรมที่อิแทวอนเกาหลีใต้นะคะ และกลายเป็นว่ามันมีโศกนาฏกรรมที่อินเดียเพิ่มขึ้นมาอีก
ที่อินเดียตอนนี้เนี่ยนะคะตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย
สะพานแขวนข้ามแม่น้ำอะค่ะนี่ค่ะภาพนี้ค่ะจะเห็นเลยว่าสะพานแขวนขาด
สลิงขาดคนที่อยู่บนสะพานร่วงตกลงไปในแม่น้ำ
สะพานแขวนข้ามแม่น้ำชื่อว่าจูโตปูนะคะในเขตมอลบีในรัฐคุชราช
รับน้ำหนักไม่ไหว ขาดกลางเลย
คนบนสะพานนับร้อยคนตกลงไปในแม่น้ำมัชชู
บางส่วนของโครงสร้างสะพานเห็นไหมคะห้อยอยู่แบบนี้แล้วคนติดอยู่แบบนี้
คนพยายามจะเกาะสะพานเอาไว้เกาะสายสลิงเกาะสะพานที่ที่พอจะเกาะได้
สื่อท้องถิ่นของอินเดียรายงานว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้
ตามเวลาท้องถิ่น พบผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายแล้วนะคะ
มีคนเจ็บรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนับร้อยราย
คือก่อนหน้านี้ค่ะทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็พยายามจะช่วยคนที่อยู่ในแม่น้ำ
ช่วยขึ้นมาแล้วก็นำขึ้นมาไว้ที่ริมตลิ่งช่วยขึ้นมาได้ประมาณแปดสิบกว่าคน
คุณผู้ชมครับภาพจากจุดเกิดเหตุเนี่ยทำให้เห็นว่า คนที่เกาะอยู่บนสะพานแขวนบางส่วนเนี่ย
บางคนเกาะได้บางคนจมอยู่ในน้ำ
คือมีคนอยู่ประมาณสักห้าร้อยคนได้บนสะพานค่ะ
เมืองต้นคาดว่าเหมือนกับสะพานรองรับน้ำหนักไม่ไหว
จริงแล้วไม่ควรจะมีคนอยู่บนสะพานเยอะขนาดนั้นนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะคุณผู้ชมเป็นวันหยุดท่องเที่ยวเทศกาลทิวาลีคนก็เลยเยอะ
มันวุ่นวายมากกว่าจะช่วยเหลือคนที่อยู่ในแม่น้ำได้นะคะ
บางคนก็พยายามจะปีนสายสลิงบางคนก็พยายามจะว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง
แต่มันมืดแล้วด้วยหัวค่ำมันมืดแล้วอะค่ะ
คือสะพานแขวนตรงนี้ยาว สองร้อยสามสิบ เมตร แต่สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคอาณานิคมศตวรรษที่ สิบเก้า อะค่ะ เป็นสะพานเก่าแก่นะคะ
เปิดให้คนไปเดินเที่ยวชมบนสะพานได้ไม่กี่วันหลังจากปิดซ่อมแซมไป
คือสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานค่อนข้างจะตรงกัน
สาเหตุที่สะพานแขวนขาดเนี่ยคือรับน้ำหนักไม่ไหว
คนขึ้นไปอยู่บนสะพานเยอะเกินไปอะค่ะ
แล้วมันจะมีภาพจริงแล้วมันจะมีมุมหนึ่งที่เห็นชัดนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ ครับ
คือตอนก่อนที่สะพานแขวนจะขาดจะมีคนเหมือนเขย่า กระโดดสะพานเขย่าด้วยอะค่ะ
ภาพตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยค่ะเห็นไหมคะมีคนแกว่งคือไม่แน่ใจว่าแกว่งเพราะสะพานมันแกว่งแล้ว
หรือสื่อบางสำนักบอกว่าเหมือนคนขึ้นไปเดินแล้วแล้วกระโดดขยมเล่นบนสะพานนะคะ
โอ้โห นายกรัฐมนตรีนเรนทิราโมดีของอินเดียบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ประกาศมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ